อยากพาไปดูมุมน่ารักของคุณพ่อบ้าง
ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นภาพของคุณแม่ถักเปียให้ลูกสาว
แต่งตัวให้ลูกพาไปโรงเรียน

อยู่นิ่งๆดิลูกสงสารพ่อ
พ่อก็น่าจะรีบไปทำงานนะดูดิ

น่ารักมากค่ะแล้วดูขาเขาห้อยดิ
นี่คุณพ่อดูแบบขมะเขม่นมากอะ
เขาแบบเฮ้ยรีบอะรีบเดี๋ยวไม่ทันโรงเรียน
ตั้งใจแล้วคือการถักเปียให้ลูกนี่

เพราะส่วนใหญ่เอาจริงผู้ชายบางคนมัดหนังยางยังไม่เป็นเลยคุณ

ไม่รู้ว่าน้องยังไม่ตื่นหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่าน่ารักมากนะคะ
เขียนข้อความบอกว่ามีความน่ารัก
คุณพ่อมีความรีบเหมือนกลัวไปทำงานสาย
ขออนุญาตคุณพ่อกับน้องด้วยนะคะ
พิกัดปั๊มปตทตรงข้ามไอทีสแควร์หลักสี่เวลาหกโมงเช้า
ท้ายข้อความมีติดแฮชแท็กถึงคุณพ่อในภาพด้วยว่า
หากเจอคลิปนี้ช่วยติดต่อกลับด้วย
อยากเอาของขวัญให้น้อง
คลิปนี้เนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละครับ
เป็นความพยายามอย่างหนักของคุณพ่อคนนี้

หวีผมแบ่งผมให้ลูก

ผู้ชายเนี่ยมัดผมลูกได้ก็เก่งแล้ว

เออนี่ต้องมัดผมให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ
คือถ้าทางดูแล้วเนี่ย
น่าจะออกจากบ้านสายกันทั้งพ่อทั้งลูก

ถึงแม้ว่าจะดูบรรจงประมาณนึงก็ตาม
มานั่งทำผมกันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
คุณพ่อเนี่ยทำไปก็เหลือบมองนาฬิกาข้อมือเป็นระยะ

นั่งห้อยขานิ่งสนิทเลย
ไม่ขยับไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะคะ
ก็เลยกะว่าเออคงจะให้คุณพ่อได้ทำผมกันดีนั่นแหละ

พอคุณพ่อทำผมเสร็จก็จุ๊บเหม็งลูกสาวหนึ่งที

ใช่ค่ะพอคลิปนี้ถูกแชร์ขึ้นไปในเฟซบุ๊กนะคะ
ก็มีหลายคนเข้าไปกดไลค์
แล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของคุณพ่อกันเป็นแถวเลย
ชมโมเมนต์ของผู้ชายที่น่ารักอ่อนโยน

ส่วนน้องก็น่ารักไม่แพ้กันเลยเพราะว่านั่งนิ่งจริงนะคะ
ซึ่งคุณพ่อเนี่ยเขาเห็นคลิปแล้ว
แล้วเขาก็ส่งข้อความไปตอบเจ้าของคลิปด้วยบอกว่า
น้องชื่อน้องพิมขวัญครับ

เนี่ยผู้ชายเวลาทำแบบนี้อบอุ่นจะตาย
อยากรู้แล้วคุณพ่อคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมไหม
คุณพ่ออาจจะเข้าไปคอมเมนต์ตอบ
แถวบ้านผมคือตรงนี้รถมันติดมาก

ผมคิดว่าคุณพ่อคิดว่าถ้าเกิดขับต่ออาจจะไม่ทัน

ตรงรามินทาตรงหลักศรีนี่แหละ

เพราะว่ายุคนี้ผู้หญิงผู้ชายทำงานเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นเราจะช่วยคุณพ่อด้วยนะคะฝึกฝีมือกันไป